เอาล่ะคุณผู้ชมฮะนี่เห็นถนนที่อยู่ข้างหลังเราไหม
แต่นี่คือบ้านเรานี่คือเมืองไทยเกิดอะไรขึ้นคุณ

ลูกเห็บถล่มพยาวขาวโพลนราวหิมะตก
แต่ขาวโพลนแบบนี้ที่ดูว่าสวยแบบนี้

ใช่เพราะในพื้นที่มีทั้งฝนตกลูกเห็บตกลมกระโชกแรง
ดังนั้นทำให้เกิดเหตุการณ์ต่าง
เฉพาะเสาไฟฟ้าที่ล้มลงหลายต้น

เพราะว่าชาวบ้านเขาขับรถไปแล้วก็ถ่ายไว้นะฮะ

นี่
บริเวณบ้านหนองลาวนะครับผม

โอ้โห
หลังคาเถอะเมียลาดนี่
มึง

กล้าไม่กล้า เดี๋ยวจะบอกก่อนนะ

ใช่เหมือนหิมะเลยปกคลุมไปทั่ว
แล้วก็มีไอเย็นขึ้นมาเนี่ยนะครับ
นี่ฮะเป็นเหตุการณ์ที่ชาวบ้านขับรถไป

พยาวเกิดเหตุพายุลูกเห็บตกถล่มอย่างรุนแรงในพื้นที่หมู่สาม
บ้านหนองลาวที่ตำบลห้วยแก้วอำเภอภูกามยาวในช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ทำให้สภาพพื้นที่เป็นอย่างที่เห็นแหละฮะ
แล้วก็คล้ายหิมะมีหมอกปกคลุมสวยงามไปอีกแบบ
สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับชาวบ้าน
ถ่ายคลิปลงโซเชียลแชร์กันเป็นแถวนะครับ
แต่เป็นสาเหตุที่ทำให้ต้นไม้ข้างทางขนาดใหญ่คุณ
หักโค้นลงสามสิบต้นขวางเส้นทางจราจร

ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะครับ
และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ถนนลื่น
คนขับรถขับราต้องระมัดระวังอันตรายนะฮะ

มีบางคันจอดดูลูกเห็บตกด้วยความตื่นตาตื่นใจ
ชาวบ้านบางทีนะจอดรถแล้วก็มาถ่ายภาพแบบโอ้โหเป็นวิวสวยงามนะฮะ
แต่ทีนี้คุณก็ความเสียหายที่มันเกิดขึ้น
คือเสาไฟก็หักโค้นต้นไม้ก็หักโค้นเหมือนกันนะครับ
ก็ทำให้การจราจรมันต้องหยุดนิ่งแบบนี้ไปไหนไม่ได้นะครับ
กระแสไฟฟ้าดับทั่วทั้งอำเภอภูกามยาวเลย
มันมีอีกภาพหนึ่งใช่ไหมที่เห็นนี่นี่คุณ
เนี่ยพอเสาไฟมันล้มสักต้นสองต้น

ลมกระโชกแรงแล้วมันรั้งมันดึงกันนะครับ
เหตุการณ์ลูกเห็บตกในจังหวัดพยาวเกิดขึ้นเป็นวันที่สอง
คุณผู้ชมจำได้ไหมเมื่อวานเรานำเสนอคลิปหนึ่งนะฮะ
แล้วฟังเสียงนิดนึงเนี่ย นี่แหละครับ เสียงปอกแป๊กปอกแป๊กปอกแป๊กเนี่ยไม่ใช่เสียงฝนอย่างเดียวนะเป็น

นี่แหละฮะลูกเห็บตกมาสองวันแล้วนะครับ
แน่นอนฮะส่งผลทำให้เกิดภาพเหตุการณ์อย่างที่
คล้ายหิมะแต่อันตรายมันเกิดขึ้นนะครับ
แล้วก็ส่งผลให้เกษตรกรชาวสวน

ฝ่ายปกครองส่วนท้องถิ่นและอบตห้วยแก้ว
จะได้มีการสำรวจความเสียหายอีกครั้งนะครับ

เกิดมาเพิ่งจะเคยเจอพายุลูกเห็บตกถล่มอย่างหนัก

แล้วก็คล้ายหิมะปกคลุมขาวไปทั่วบริเวณเป็นครั้งแรก

จะมีลูกเห็บตกเยอะขนาดนี้จนคล้ายกับหิมะนะฮะ
บ่เคยหันสักเตี่ยเนาะ เจ้า เกิดมาผมเคยหันนี่ เคยหันมาหันเห็นเนี่ยปีเนี่ย เจ้า ทะเลหมอก เออทะเลหมอก โอ้โห คุณเขาเกิดมาเขาไม่เคยเจอแบบนี้

ว่าในพื้นที่พยาวเนี่ยไอ้ลูกเห็บที่ตก

เห็นสอสอพยาวคนดังเขามีข่าวมีคราวช่วงนี้อยู่นี่ค่ะ

เชื่อมโยงกับสิ่งที่กรมอุตุเขาเตือนดีกว่า
เพราะตอนนี้กรมอุตุเขาเตือนไว้แบบนี้นะฮะ

เจออิทธิพลของลมฝ่ายตะวันตกลมตะวันออกเฉียงใต้
พัดเอาความชื้นอ่าวไทยขึ้นมามวลอากาศเย็น
มีฝนฟ้ากระนองมีลมกระโชกแรงมีลูกเห็บตก
แล้วหลังจากนี้หลังจากลูกเห็บตกเนี่ยอากาศจะเย็นลงอีกนะคุณผู้ชม

อุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส นะครับ ใช่ค่ะ
แต่นี่คือความเสียหายจริงนะฮะความคืบหน้าวันนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปตรวจสอบสภาพถนนนะฮะ
สภาพถนนเนี่ยนี่เป็นปกติแล้วนี่กลับมาเป็นเมืองไทยแล้ว
หลังจากที่ภาพเก่าเป็นเหมือนสวิสเตอร์แลนด์

มันละลายจนกลายเป็นถนนปกติหมดแล้วนะ
แล้วข้างทางก็เป็นดินไปหมดแล้วนะครับ
การจราจรก็ปกติแล้วนะฮะ
แต่ว่ากระแสไฟฟ้าในช่วงเช้ายังดับอยู่ใช้การไม่ได้
เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอภูกามยาว
ระดมกำลังในการเร่งซ่อมแซม
ลื้อถอนเสาไฟที่มันล้มปักเสาไฟใหม่
เพื่อต่อสายไฟให้เสร็จโดยเร็วนะครับ
จะได้ใช้ภายในวันนี้นะฮะ

สรุปเนี่ยก็มีต้นไม้หักโค่นไปเกือบ สามสิบ ต้น เสาไฟไปอีก เก้า ต้น นะฮะโอ้โห ค่ะ เออ ก็เป็นความเสียหายที่เกิดขึ้นน่ะนะคะ ครับ